พาไปดูข่าวแปลกหลายจุดหลายพื้นที่

ปู่ขุนเดชขุนจันทร์หรือที่ชาวบ้านแถวนั้นรู้จักกันดี
ว่าคือต้นโพเฮียนแห่งบ้านโคกสว่าง
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ช่วงใกล้วันที่จะโชคดีกันแบบนี้
ก็มีชาวบ้านมาขอเลขเด็ดจำนวนมากนะครับ
ก็บอกว่าไม่คึกคักเหมือนที่ผ่านมานะ

ถ้าคึกคักเกินไปเดี๋ยวเลขอาจจะเคลื่อน
ต้องทำกันแบบเงียบที่นี่เขามีเคล็ดแบบนี้นะครับ
โดยอาจารย์เริงหมอศัยศาสตร์ประจำหมู่บ้าน
ทำพิธีเชิญปู่ขุนเดชขุนจันทร์เพื่อขอเลขเด็ด
ก่อนจะหยดน้ำตาเทียนสีแดงลงในขันน้ำมนต์
ชาวบ้านก็รอคอยเห็นเป็นเลขอะไรก็ถ่ายเอาไว้นะครับ
ขณะที่อาจารย์เริงเองก็บอกว่าตัวเลขมันเกาะกลุ่มกันดีนะ
เชื่อว่างวดนี้มีเฮอีกแน่นอน
ต้องรอหยดให้เสร็จไหม เอาพอแค่นี้ก่อนนะฮะ
ไปต่อที่อ่างทองที่อ่างทองเนี่ยมีคนไปที่วัดนี้เยอะเลย
ใช่ค่ะที่วัดอะไรเนี่ยวัดโบดราชศรัทธาเหรอคะ
ชาวบ้านเขาไปขอโชคขอลาบกันเพียบเลยนะ
ก็มาจุดทูปกราบไหว้ขอพรส่องตัวเลขดู
รวมถึงมีรูปปั้นไอ้ไข่วัดโบสถ์ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะคะ
ไอ้ไข่วัดโบดราชศรัทธาเนี่ยก็อัญเชิญมาจากวัดเจดีที่นครศรีธรรมราช
แล้วเขาบอกว่าไอ้ไข่ให้โชคให้ลาบกับชาวบ้าน
ชาวบ้านเขาก็ล่ำลือกันถึงเกี่ยวกับเรื่องความศักดิ์สิทธิ์
ใช่ฮะและหลายคนก็ไม่พลาดในการไปส่องน้ำตาเทียนที่อ่างน้ำมนต์
เห็นเป็นตัวเลขชัดเจนละเอียดมากเลยนะฮะ
ไหนขอไปส่องหน่อยซิส่องเข้าไป
อันนี้เขาก็ทำพิธีกันอยู่ถวายเครื่องเส้นไหว้
ถวายของเล่นถวายขนมอะไรเนี่ยนะครับ
แล้วก็ส่องน้ำตาเทียนเห็นไหมมันก็เด่นชัดขึ้นมาเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ จากอ่างทองแล้วเดี๋ยวพาไปดูสุโขทัยกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม ที่สุโขทัยรถคันนี้มันมีอะไร มันมีงู คุณ แล้วงูมันเข้าไปอยู่ในตรงจุดที่ไม่น่าเข้า
ใช่ตอนแรกมันอยู่ห้องเครื่องไงทีนี้พอเจ้าหน้าที่เขาพยายามที่จะเอางูออก
ปรากฏว่างูมันเลื้อยไปที่ถังน้ำมันกระบะหลัง
แหมดูสิแล้วอุ้ย โผล่หัวออกมาจากที่เติมน้ำมัน
ใช่ค่ะต้องลื้อช่องฝาถังน้ำมันเลยนะ
รื้อพื้นปูกระบะออกเป็นชั่วโมง
เอางูเหลือมนี้สองเมตรค่ะออกมาได้

นั่นน่ะสิเจ้าของรถเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
เขาบอกว่าเอารถคันนี้ไปรดน้ำอ้อยที่ไร่
แล้วก็ยืนอยู่หน้ารถจู่งูเหลือมตัวนี้มันเลื้อยไปใต้ท้องรถ

เปิดเปิดตรงกระโปรงรถเนี่ยจะไล่งู
ทีนี้งูมันก็เข้ามาในห้องเครื่อง

เขาบอกว่างูเนี่ยอาจจะมาให้โชค

เลขทะเบียนรถอะดิฉันไม่ได้ดูงูเลย

แต่ว่ามันดูนิ่งนะ

แล้วก็มาถ่ายรูปอยู่หน้ารถตรงป้ายทะเบียนเลยค่ะ

ไปอยู่ในที่ที่ไม่น่าจะไปอยู่ได้นะครับ